เรื่องหวานของคู่รักคู่นี้
ก่อนหน้านี้กระแสข่าวลือเนี่ยที่บอกมา
ว่าคู่นี้กำลังจะแต่งงานกันเร็วนี้เต็มทีแล้วล่ะ
ออกมาปฏิเสธกันไปแล้วหลังจากที่มีภาพถ่ายแบบ

ใครก็เข้าใจกันแบบนั้นคุณ
สุดเขาบอกว่ามีข่าวว่าผู้ใหญ่ของทั้งสองฝ่ายค่ะตกลงปลงใจหาเลิกงามยามดีเอาไว้ให้ทั้งคู่เรียบร้อยแล้วนะคะ
จุ๋ยเองก็ออกมาบอกถึงเรื่องนี้ด้วยว่าเป็นความจริงค่ะ
แต่ว่าท้ายที่สุดจะสรุปอยู่ที่วันเดือนปีตามแบบที่ผู้ใหญ่บอกมาหรือเปล่าเธอก็ต้องดูความพร้อมในช่วงเวลานั้นอีกที

เขาบอกว่าพฤศจิกาปีหน้าแล้วแหละ
ไม่มันมีมันมีวันนี้หลุดออกมา มันมีเดือนนี้หลุดออกมาค่ะ
ก็ซึ่งว่าเป็นเรื่องจริงเป็นเรื่องจริงที่มีผู้ใหญ่เขาแนะนำมาอะไรอย่างนี้ค่ะ
และถ้าจุ๋ยพร้อมตามที่ผู้ใหญ่แนะนำเนี่ยจะมาบอกพี่อีกที
ก็มีลุ้นค่ะมีลุ้นแต่ว่าก็ขอขอให้เราเรื่องวันยังไม่แน่นอนนะคะ
คือขอให้เราได้คุยกับทางครอบครัวก่อน
เอาจริงคือเป็นคนเรียบง่ายเป็นคนเรียบง่ายทั้งสองคนนะคะ
ทั้งพุทธแล้วก็จุ๋ยอะไรอย่างนี้ทั้งนั้นก็ไม่ได้มีอะไรที่มันยุ่งยากมาก
ก็ดูตามที่เหมาะสมค่ะไม่ได้ซีเรียสอะไร
เขาอยากมีน้องนะคะหมายถึงว่าเขาชอบเด็กอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือเขาก็ไม่อยากให้ตัวเองแบบอายุเลยไปอะไรอย่างนี้
เพราะว่าเขากลัวเล่นกับลูกไม่ไหวอะไรประมาณนี้